วุ่นกันทั้งโรงพยาบาลเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ผู้ชายคนหนึ่งชักปืนขู่พยาบาลกลางห้องฉุกเฉินเลย
ไม่พอใจที่ทำไมพยาบาลไม่รักษาเพื่อนของเขาสักที
มัวแต่ซักประวัติเพื่อนที่บาดเจ็บอยู่นั่นแหละ
จากนั้นเขาก็เอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหน้าโรงพยาบาลนะครับ

ผู้ชายในวงกลมอยู่ชักปืนขึ้นมาขู่
เดินไปเดินมาอยู่ภายในห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นเดินออกจากห้องฉุกเฉินไปยิงปืนขึ้นฟ้าระบายอารมณ์นะครับ
ก็ผู้สิทธิ์ข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้นะครับ
เวลาประมาณห้าทุ่มนะครับทางด้านของตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งเหตุมีชายอยู่ในลักษณะอาการเมาอลวาด
เดินถือปืนเข้ามาในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ที่ชายคนนี้จะเดินออกไปบริเวณหน้าโรงพยาบาล
ใช้อาวุธปืนนะฮะกระหน่ำยิงขึ้นฟ้านะครับ
หลังได้รับแจ้งตำรวจก็รีบเดินทางเข้าตรวจสอบ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีนะครับ
พอเข้าไปที่เกิดเหตุก็พบชายคนนี้เดินวนเวียนอยู่ที่
ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมือขวาถือปืน
เจ้าหน้าที่จึงเข้าเจรจาแล้วก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าสิบนาทีนะ
ผู้ชายคนนี้จึงยอมวางปืนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
พร้อมของกลางคืออาวุธปืนที่บรรจุกระสุน
อยู่ในแมกกาซีนจำนวนหกนัดและบริเวณพื้นถนนหน้าห้องฉุกเฉิน
พบปลอกกระสุนปืนขนาดปลอกกระสุนปืนตกอยู่จำนวนอีกหกปลอก

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คุมตัวชายดังกล่าวมาสอบสวน
ที่โรงพักษ์สพเมืองสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่นางสาวบุตรดาวแพรหมอพยาบาลคนหนึ่ง
จากบาดแผลที่ถูกยิงที่ท้องและกระสุนฝังใน
แต่นายโฟลกไม่พอใจพยาบาล
เพราะว่าพยาบาลทำไมถึงมัวแต่ซักประวัติ
แล้วก็นายโฟลกบอกซักประวัตินานไม่ยอมรักษาสักที
ก็เลยชักปืนออกมาเดินไปมาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าระบายอารมณ์
โดยขณะเกิดเหตุทั้งหมอและพยาบาลคนไข้
ต่างพากันหลบออกจากที่เกิดเหตุเกรงว่าจะโดนลูกหลง
รวมทั้งนายอนุพงศ์เพื่อนของนายโฟลกเองด้วยนะฮะ
จากการสอบสวนนายโฟลกก็ให้การ ให้การนะครับ
พอที่จะจับใจความได้เพราะว่าให้การแบบวกไปวนมานะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุคือเขาเองก็สูบกัญชาเข้าไปจำนวนมากเหมือนกัน
ก่อนที่นายอนุพงศ์เพื่อนเขาผู้บาดเจ็บเนี่ย
จะมารับให้ไปช่วยเคลียร์ปัญหากับนายดำคู่กรณี
แต่ระหว่างเคลียร์ปัญหากันอยู่นายโฟลกชักปืนยิงเข้าไปที่บ้านของนายดำ
แต่คุณกระสุนมันพลาดมาถูกเพื่อนตัวเองก็คือนายอนุพงศ์เนี่ย
ที่เรียกให้ไปช่วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าโอ้สวยโดนยิงซะเองนะฮะ
นายโฟลกก็เลยรีบพานายอนุพงศ์ขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
รักษาที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำ
แต่มาถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
ก็มัวแต่ซักมัวแต่สอบถามประวัตินะครับ
ก็เลยโมโหครับก็เลยต้องไปยิงปืนประบายอารมณ์
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
ข้อหาว่าพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ